ตอนเป็นวัยรุ่นมีผู้ชายเอาเม็ดอมลูกหัวใจมาให้บ้างไหมครับ
ก็มีบ้าง อ่านะฮะคือรุ่นผมรุ่นคุณวราพรจะเป็นอย่างนี้

แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไปถึงขั้นนี้แล้วแต่อย่าไปหาทำนะ
เจาะเลือดจากนิ้วแล้วมาใส่ขวด
ถ้ารักกันมากก็แลกเธอเอาเลือดฉันไปห้อยเธอ

อันนี้คือวิธีที่เขาแสดงความรักกันในยุคนี้
อย่าหาทำนะครับเขาเตือนกันหมอแหลป
นี่แหละฮะตอนนี้เนี่ยในต่างประเทศเนี่ย
ก็มีการผลิตเลือดบรรจุหลอดแก้วมาขายออนไลน์
โจ่งแจ้งมากขึ้นนะครับ
ในประเทศไทยก็ทำไม่ได้นะผิดกฎหมาย
กรมควบคุมโรคนะครับออกมาเตือนกลุ่มวัยรุ่นเลย
กำลังฮิตนะฮะ ฮิตแฟชั่นนะครับ
ที่เจาะเลือดใส่ขวดแล้วมาห้อยคอ
เสี่ยงอันตรายนะอย่าเรียนแบบเด็ดขาดนะนะครับ
เพราะมีความเสี่ยงจะติดเชื้อนะครับจากเลือดระหว่างการเจาะนั่นแหละ

ขณะที่ผู้เจาะได้ต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น
คุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวร
ท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคชี้แจงบอกว่า
เป็นสิ่งที่วัยรุ่นไม่ควรปฏิบัติ
โดยทั่วไปปกติเลือดถือเป็นสิ่งที่มีเชื้อโรคอยู่แล้วนะครับ
เพราะในขั้นตอนการเจาะเนี่ยอุปกรณ์มันจะต้องสะอาด

เลือดบางคนอาจจะมีเชื้อไวรัสบางตัวที่ไม่แสดงอาการ
จึงมีความเสี่ยงที่จะเกิดการติดเชื้อได้
ผู้ที่จะเจาะเลือดต้องผ่านการอบรม
แล้วก็ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย
ในสถานพยาบาลก็นะฮะยังให้นักเทคนิคการแพทย์
ตามกฎหมายเวชกรรมที่จะสามารถจะเจาะเลือดได้

ไม่ใช่แล้วนะคะอันนี้เสี่ยงมากทีเดียวนะคะ